ส่วนเหตุการณ์ต่อไปคุณผู้ชมครับที่กำแพงเพชรน้ำแข็งโปรยไป
ตอนแรกผมไม่เห็นภาพนึก ว่าพูดถึงลิเกไม่ใช่ เออ
ญาติภาวะญาติโยมภาวะพระเมาเดินลำขวาน
บอกก่อนเลยว่าพระแล้วมือหนึ่งถือขวานจริง
มือหนึ่งถือกระป๋องเบียร์จริงแต่มันมีอะไรมากกว่านั้น
ไปดูคลิปก่อนที่ชาวบ้านเขากลัวกัน
คุณผู้ชมพอจะเห็นภาพบ้างแล้ว
เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าแต่ละช่วงท่านทำอะไรบ้าง
ครับ คือท่านเดินวนเวียนวนเวียนพูดคนเดียวอยู่
อยู่ในร้านก๋วยเตี๋ยวนี่เห็นไหมร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
เจ๊เขาลวกก๋วยเตี๋ยวอยู่ที่ตลาดนครชุมอำเภอเมืองกำแพงเพชรครับ
ท่านสั่งก๋วยเตี๋ยวใส่ถุงแล้วเดินไปเปิดน้ำอัดลมสีแดง
แต่ท่านไม่ดื่มฮะท่าน เอาลาดตามตัวท่าน อ้าว ฮะ
เอาน้ำอัดลมสีแดงราดตามตัวท่านดอม
มันไม่เหนียว หมดแล้วนะ แล้วเอามือทุบหน้าอกเลยอ๋อเนี่ยปักปักปักปักปัก นี่ทุบอยู่อย่างนี้ฮะ เฮ้ย ค่ะ
จากนั้นท่านออกไปเดินตามถนนพหลโยธินข้ามถนนไปคุยนี่ฮะ
ถนนพระหลโยธิน ข้ามไปคุยกับชาวบ้าน

แล้วหลังจากนั้นท่านก้มทำอะไร

มือชี้บนฟ้าเหมือนคุยอะไรกับใครเนี่ย

ชาวบ้านที่เห็นกลัวสิครับรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบนะฮะ
ท่านไปหลอนอะไรมา นอกจากนี้มีชาวบ้านนะครับบอกว่า
ก่อนหน้านี้พระรูปนี้ไปป่วนที่ตลาด

ศูนย์เด็กเล็กเหรอ เอ้ยขนลุก
แต่ก็ไม่ได้ทำอะไรที่

ปะนะตังท่านประหลัดอำเภอเมืองกำแพงเพชร

ท่านเป็นพระลูกวัดแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองนี่แหละ

เมื่อตรวจสอบไปยังวัดดังกล่าวพบว่า

ต้องดูว่าต้องเห็นใจท่านนะ เป็นผู้ป่วยจิตเวท
เป็นผู้ป่วยจิตเวทมาแล้วระยะหนึ่งนะวัดก็พยายามแก้ปัญหา
พยายามควบคุมไม่ให้ท่านออกนอกวัดแต่ท่านก็แอบออกมาจนได้
เจ้าหน้าที่บอกโอเควัดทำไม่ได้ใช่ไหมเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ทำให้
ก็เดี๋ยวนะครับจะพากลับวัดก่อนเบื้องต้นเก็บข้าวเก็บของ
แล้วจะส่งตัวท่านไปรักษาอาการอาภาษณ์ที่ว่าเป็นผู้ป่วยจิตเวชต่อไป
คือน่ากลัวว่าถ้าไม่ทำร้ายตัวเองก็อาจ จะทำร้ายคนอื่นเอานี่สิ อ่า นะครับ
อันนี้ก็นะในส่วนหนึ่งก็ต้องเห็นใจเพราะว่าท่านก็คงไม่รู้ตัวแหละนะครับ